สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะใส่หน้ากากก่อนเดี๋ยวโดนด่า
เดี๋ยวโดนด่าเขาด่าฉันมาแล้วเหรอแองจี้
ตายแล้ว ข่าวเสียงก็แหบอยู่แล้วจะให้มานั่งแบบจริง ได้โอกาส
มันฟังแบบกลับไปนั่งดูตัวเองตอนรีรัน
เสียงจะอู้อู้ไหม เธออุตส่าห์ขอกระจกใช่ไหม
ใช่เอาอย่างนี้บอกคุณแม่
คือคนบนโลกนี้ใครจะด่าคุณแม่คุณแม่ก็รู้สึกเฉย
มีแต่คุณหนุ่มกัญชัยคนเดียวที่ด่าคุณแม่ได้แสบสัน

เขาบอกว่าคุณแม่ชอบหลงรักแขก

เขาบอกถ้าเกิดเราจะเป็นกะเนี่ยเราต้องมีจิตใจที่พร้อม
เป็นเสียงนั่นแหละ

ทำเพื่ออะไรเพื่อเพื่ออะไรประโยชน์ก่อน

ทำทั้งทีต้องให้โลกลือ
ที่จริงแล้วเราว่าเมษายนเป็นช่วงเดือนแห่งวันหยุด
แต่เดือนที่วันหยุดจริงเนี่ยคือเดือนพฤษภาคม
ถูกต้องไหมมีทั้งวันวิสาขบูชา

ถ้าสมมุติเราเพิ่มวันหยุดไปอีกแค่สองสามวันเพิ่มเสาร์อาทิตย์ไปอีกเนี่ยมันถือเป็นวันหยุดยาวกันเลย
เพราะฉะนั้นเราลองมาไล่เรียงกันว่าสี่วันที่เราพูดถึงเนี่ยหนึ่งพฤษภาคมวันแรงงานถูกต้องไหมฮะ
วันที่สี่พฤษภาคมวันฉัดมงคล
วันที่หกพฤษภาคมวันวิสาขบูชาสิบเอ็ดพฤษภาคม
เป็นวันพืชมงคล
ปรากฏว่าเอาความจริงแล้วเนี่ย

เราก็จะหยุดหนึ่งสองสามสี่ถูกต้องไหมฮะ

จริงถ้าเกิดไม่ได้มีเหตุการณ์เรื่องของโรคระบาดนี้ป่านี้
รถเมย์ก็ไปต่างประเทศยาวแล้วมันช่วงนี้

คือในประเทศเองวันนี้คือเรายังอยู่พรกรฉุกเฉินนี่แหละ

ยังต้องประกาศพรกรฉุกเฉินอยู่ว่าอีกเดือนหนึ่ง

เพราะฉะนั้นเหตุผลก็คือว่าตอนแรกเขาบอก

คือให้แบบว่ายกเลิกวันหยุดกันไปเลยไหมให้เลื่อนวันหยุด
แล้วก็ไปชดเชยให้แบบสงการ

เอาก็ยังไม่ได้ชดเชยเดือนเดียวกันสิ
แต่ว่าสุดท้ายจริงวันนี้
แต่สรุปว่าของเดือนนี้ไม่ ปกติ

พฤษภาคมฉัดมงคลก็ถือว่าเป็นวันหยุด
พฤษภาคมวันวิสาขบูชาเนี่ย

พฤษภาคมก็เป็นวันหยุดนะครับ ใช่
ถึงสิบเอ็ดเนี่ยสิ่งหนึ่งวันหยุดใกล้กันหลายวันเนี่ย

สิ่งที่คนจะกลัวกันทำไมก็ถึงจะต้องมีการเสนอเลื่อน
แต่คราวนี้ว่าปกติตอนนี้กลายเป็นปกติทุกอย่างแล้วเนี่ยนะครับ
เพราะว่าถ้าสมมุติมีการลาเพิ่มเนี่ย
เป็นเหตุให้คนเนี่ยเดินทางข้ามจังหวัดกันได้

ยาวไปถึงวันที่หกคือวันพุธ

มันก็จะมีการเดินทางข้ามจังหวัดกันเกิดขึ้น
นะแล้วก็มันอุบัติเหตุไม่ค่อยกลัวหรอก

บางจังหวัดเขาปิดไม่ใช่เหรอ?

จริงเขาขอร้องอยู่แล้ว จะเดินทางเป็น

ถ้าเอาแบบถูกต้องถูกต้องตรงไปตรงมา

ทุ่มรถบนท้องถนนก็ต้องห้ามมีอยู่แล้ว

จะไปแองจี้จะกลับเชียงใหม่จะกลับเหนือ
ทุ่มหล่อนไม่มีสิทธิ์อยู่บนถนนอยู่แล้ว

ทุ่มถึงตีสี่คุณยังไงคุณก็ต้องไม่ได้อยู่แล้ว

วันนั้นน้องของรถเมย์ไปส่งของที่พัทยา
ขนาดแค่ไปส่งของอย่างเดียวในช่วงเวลากลางวัน
ที่ไม่ได้มีการเคอร์ฟิลล์นะคะก็

แค่ข้ามจังหวัดไปเองก็ต้องมีเอกสาร

เอกสารหมายถึงสมมุติอย่างของตัวรถไม่เอา
มันต้องมีเหตุอะไรที่มันจำเป็นจะต้องเดินทางไป
ต้องมีเอกสารแล้วเวลาออกเอกสารปุ๊บ
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้ออกเอกสารเป็นกระดาษมาเลยค่ะว่า
เราต้องเซ็นว่าเราไปเพื่ออะไรทำอะไรอะไรอย่างนี้

ทางผู้รับเขาต้องแจ้งมาด้วยไหมหรือไม่เป็นไร
คือเรามีเอกสารอยู่แล้วที่เขาเปิดมาเราก็จะไปส่งของได้

ขนาดฉันจะต้องไปดูเรื่องไปทำธุระที่บึงการอย่างนี้
เขาพูดไงเพื่อไม่มีสิทธิ์มาครับ
เขาไม่เปิดให้เราเข้านะฮะ นอกจากคุณน่ะไม่ว่าคุณจะยิ่งใหญ่อืม

แล้วในที่สุดเขาบอกอย่าเข้าเลย

เขาขอตรงเลยด้วยซ้ำไปว่าอย่าเพิ่งเข้ามาเลย
เพราะว่าตอนนี้จังหวัดของเขาเนี่ยคือศูนย์อยู่
เขาก็ยังไม่ไว้ใจใครสักคนหนึ่งด้วยเหมือนกัน
ถูกเป็นจังหวัดสีขาวซึ่งเขาจะได้เป็นเมืองที่ได้เปิดก่อน
ซึ่งเขาจะได้เปิดก่อนเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังตรงนั้นอีกครั้งหนึ่ง
ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับสบคมีมติยืดอายุพรกรฉุกเฉินออกไปอีกหนึ่งเดือนนะฮะ
เพื่อควบคุมสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิดสิบเก้าต่อไป
ก็ได้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาทันที
อย่างที่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราพูด ตอนนี้ คนน่ะเห็นยอดโควิดมันลดลงลดลง
วันนี้เป็นวันที่สองที่เราเป็นเลขหลักหน่วยถูกต้องไหมฮะ
แล้วก็เจ็ดซึ่งถ้าสมมุติมันเป็นอย่างเงี้ยมันลงเป็นเก้า
วันนี้มันลงลงลงลงลงลงลงลงลงลงลง

ที่บ้านเธอแม่พ่อแม่เธอว่ายังไงบ้าง

คนที่แบบระแวกบ้านเขาก็ดูแบบ
อย่างเขาบอกว่าวันนี้เตรียมที่วันที่สี่จะเปิดแล้ว
ทุกคนก็เตรียมไปทำความสะอาดร้านเหมือนแบบ
จะได้ออกมาทำงานแล้วอะไรอย่างนี้
คือปรากฏมากันแบบทุกคนเหรอแม่

ก็คือการต่อพรกรฉุกเฉินเนี่ย

ชดเชยก็ไม่ทั่วถึงถูกต้องไหมฮะ

นะฮะซึ่งเขาก็เลยเกิดคำว่า
ปากท้องของคนเนี่ยจะกินอะไรกัน

หลังจากนี้ยอดคนตายรายวันเนี่ย

จะเกิดจากการฆ่าตัวตาย

เพราะฉะนั้นกระแสนี้ถ้าคุณเข้าไปดูนะฮะ

ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในทวิตเตอร์เลยนะครับ
บางส่วนก็บอกว่าหากจะปิดเมืองเนี่ย

ช่วยแก้ปัญหาอย่างจริงจังให้พวกเราหน่อย
ตั้งแต่คนไทยเนี่ยติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายแรกเนี่ย

พวกเราเองก็ลำบากแล้ว
ตอนนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาจะอดตายกันอยู่แล้ว

งจี้คนต่างจังหวัดเสียงส่วนใหญ่เป็นยังไง
จากที่ที่ดูจากในทวิตเตอร์หรือในโซเชียล
เขาก็ดีใจที่ว่าคิดว่าจะเปิด
ก็อย่างอย่างห้างสรรพสินค้าทีแรกเขา
เขาก็คาดการณ์กันไว้ว่าวันที่หนึ่งพฤษภา
หรือสี่พฤษภาจะมีการเปิดตอนนี้ยังไม่ใช่ไหมคะ?

เอาอย่างนี้จะขออนุญาตอธิบาย
เขาจะแบ่งเป็นสี่สีสี่โซนนะฮะ

ว่าไอ้วันที่สี่พฤษภาคมเนี่ยอะไรจะเปิดบ้าง

สิ่งที่จะเปิดได้ก่อนในวันที่หนึ่ง

เอาง่ายร้านอาหารตามสั่งที่ไม่มีแอร์
อันนี้คือเปิดนั่งกินที่ร้านได้เหมือนเดิม

ก็เหมือนเดิมตอนนี้ที่ที่ซื้อกลับบ้านอย่างเดียว

ว่านั่งนั่งได้แต่ว่าโต๊ะเนี่ยต้องโต๊ะเว้นโต๊ะเขา

ร้านอาหารไม่มีที่ไม่มีแอร์
เป็นร้านอาหารเดิมที่มีแอร์แต่ปิดแอร์ได้ไหม

อาจจะต้องแบบว่าเป็นพื้นที่โล่ง
มันไปเข้าข่ายเดียวกับกองถ่ายที่

เอาเขาจะแบ่งเป็นธุรกิจสีขาวก่อน

เป็นธุรกิจที่มีความจำเป็นในชีวิตประจำวันของเรา

จะต้องเป็นสถานประกอบการขนาด เล็ก อ่านี่ไง
อยู่ในที่โล่งแจ้งนะฮะ
หรือขายอาหารบนทางเดินเยาวราชเนี่ยได้
นึกออกยังสถานที่รวมร้านค้าขนาดเล็กตลาดสดเปิดได้ไหมตลาดสดเปิดได้
ท่านผู้ชมฮะตลาดนัดเปิดได้ไหมตลาดนัดเปิดได้ตลาดอาหารเปิดได้
ก็มันก็เหมือนกับเปิดทุกวันนี้ก็ยังเปิดกันอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ
แล้วก็ถนนคนเดินสวนสาธารณะคนเราไม่ได้ออกไปวิ่งสวนสาธารณะกันนานแล้ว
เพราะฉะนั้นสวนสาธารณะเปิดได้อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มพื้นที่สีขาว
ในขณะเดียวกันนับจากพื้นที่สีขาวไปนะฮะสมมุติเปิดวันที่สี่
อีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่สิบแปดนับไปอีกสิบสี่วันก็จะเป็นธุรกิจสีเขียว
หรือกลุ่มสีเขียว กลุ่มสีเขียวคืออะไรก่อนคือกลุ่มความเสี่ยงต่ำ
เราคิดไม่ออกบอกไม่ถูกไอ้กลุ่มความเสี่ยงต่ำนี่คืออะไรฮะ
กลุ่มความเสี่ยงต่ำเป็นสถานที่ประกอบขนาดเล็กนะครับติดแอร์หรือไม่ติดแอร์ก็ได้
สิบสี่วันแต่ต้องเป็นขนาดเล็กนะฮะแต่ไม่มีการสัมผัสตัว
เช่นร้านขายหนังสือน้องร้านขายเสื้อผ้านะฮะร้านขายของทั่วไป
ร้านขายวัสดุก่อสร้างก็ยังเปิดไม่ได้เร็วนี้นะฮะจะต้องอีกสิบสี่วัน
หลังจากที่อันนี้เปิดไปแล้วก็ประมาณสักสิบกว่า
สวนดอกไม้สวนพฤกษศาสตร์สนามออกกำลังกายกลางแจ้งสนามกีฬา
เช่นสนามเทนนิสนึกออกสนามเทนนิสออกไหมนั่นก็คือสมมุติเปิดวันที่
สมมุติธุรกิจสีขาวเนี่ยเปิดวันที่หนึ่งอันนี้ก็จะไปเปิดอีกทีสิบห้า
แต่ถ้าธุรกิจสีขาวเปิดวันที่สี่ก็จะต้องขยับไปเป็นวันที่ประมาณ
พอนึกออกยังครั้งละสิบสี่สิบสี่อ้าวอีกสิบสี่พี่พี่เหมียวเขาเข้าใจไหมฮะ
แต่ทีนี้จะรู้ได้ยังไงว่าจะได้เปิดไม่เปิด เปิดอันนี้ก็ประกาศมาแล้ว
แล้วทำไมถึงจะเลื่อนก็แต่ว่าอันแรกสีขาวจะเปิดวันที่ไหน
ขาวเปิดวันที่สี่ เออทำไมทำไมจะมีการไม่แน่ อ๋อเกิด ถ้าสมมุติสถานการณ์เกิด
ตัวเลขตัวเลขสูงขึ้นมา ตัวเลขสูงขึ้นมาตัวเลขสูงสูงขึ้นมาปุ๊บคือปิดหมดนะฮะ
เขาก็ต่อกันอีกหลังจากที่เปิดความเสี่ยงต่ำคือกลุ่มสีเขียวปุ๊บ
ก็จะไปเปิดกลุ่มสีเหลือง กลุ่มสีเหลืองเนี่ยก็คือความเสี่ยงขนาดกลางครับ
กลุ่มสีเหลืองเนี่ยก็เช่นห้างสรรพสินค้า ห้างสรรพสินค้าเนี่ยจะไปเปิดได้นู่นเลย
ปลายเดือนเลย โอ้ มิถุนายนน้อง มิถุนายน

และสิ่งที่ดาราทั่วฟ้าเมืองไทยต้องการ
คลินิกความงามทั้งหลายนะฮะสถานกีฬาบางประเภทที่มีพื้นที่ห่างกัน
คือมิถุนายนเลย มิถุนาเลย แต่ละสีเนี่ยห่างกันสิบห้าวันโดยเฉลี่ย สิบสี่วัน
จนกลุ่มสุดท้ายกลุ่มสุดท้ายที่จะได้ไปเปิดก็คือหลังจากสมมติเปิดหนึ่งมิถุนาใช่ไหมก็ต้องไปอีกสิบห้า สิบสี่วันเนี่ยก็คือสถานประ
กลุ่มสีแดงก็คือสถานประกอบขนาดเล็กเนี่ยนะฮะที่นั่งอยู่ด้วยกันนาน

เขาบอกว่าร้านเกมร้านอินเตอร์เน็ตสถานประกอบการอยู่ในห้องแอร์มีลักษณะผู้ใช้บริการที่อะไรก็แล้วแต่ร้านอาหาร
ที่คนจะต้องนั่งหนึ่งถึงสองชั่วโมงขึ้นไปอะค่ะ
นั่นคือเขาเขาแบ่งกลุ่มเป็นสีแดง

เพราะฉะนั้นใครอยากจะไปดูโรงหนังอีกนานฮะ

หรือศูนย์แสดงสินค้า
ศูนย์ประชุมห้องจัดเลี้ยงขนาดใหญ่
ที่ส่งเสียงตะโกนเชียร์เช่นผับบาคาราโอเกะสนามมวยโรงเรียน
โดนตัวกัน ถ้าเทนนิสไม่โดนตัวกันก็เปิดได้ ถูก
ก็เอาง่ายคือการผ่อนปลนเนี่ยจะทำเป็นสี่ระยะ
แล้วก็จะทบทวนแต่ละมาตรการนะในระยะในทุกสิบสี่วัน
และหากนะครับหากมีปัญหาเนี่ยก็สามารถกลับมาปิดทุกอย่างได้ทันที

ไปเปิดอันสีเหลืองอันสิบแปดถูกต้องไหมฮะ

แต่ถ้าสิบสี่วันไหนมันมีปึ้งขึ้นมาปุ๊บ

เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดรอบสองเพราะเขาเชื่อว่าการแพร่ระบาดรอบสองเนี่ย
มันน่าจะหนักกว่า มันน่าจะหนักกว่ารอบหนึ่งเออ ใช่
ถ้าสมมุติเราควบคุมไม่อยู่เนี่ยอย่างที่เขาบอกว่า

ถ้าควบคุมไม่อยู่ในช่วงหน้าฝนมันเห็นหลักหมื่นนะ

ขอทำความเข้าใจสรุปหลักใหญ่ใจความอย่างนี้คือหนึ่ง

เพราะฉะนั้นการเดินทางที่จะเข้าประเทศของเรา
วันนี้เห็นบอกว่าทัวร์จีนเตรียมมาแล้วใช่ไหมแองจี้

เพราะฉะนั้นเขาจะมีการควบคุมการเดินทาง
เข้าราชนาจักรทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ

ห้ามอากาศยานบินเข้าสู่ประเทศไทยชั่วคราวอีกหนึ่งเดือน
จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม

คือสี่ทุ่มจนถึงตีสี่นะฮะ
งดหรือชะลอการเดินทางข้ามเขตพื้นที่จังหวัด
ยกเว้นถ้ามีเหตุจำเป็นสามารถเดินทางได้
แต่รู้สึกสายสายการบินจะเริ่มบินกันวันที่หนึ่งพฤษภาคม

เห็นไหมฮะชุดแอร์จะเปลี่ยนไปเลย ชุดแอร์จะเปลี่ยนไปเลย ค่ะ
นะครับแล้วก็เขาบอกเลยว่าอีกสิ่งหนึ่ง
คืองดการดำเนินกิจกรรมของคนหมู่มาก
คือห้ามประชาชนเข้าพื้นที่หรือสถานที่
มีคนจำนวนมากไปทำกิจกรรมร่วมกัน
คือมันเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรค
อันนี้คือหลักใหญ่ใจความที่วันนี้เขาได้ประกาศออกมา
นะฮะ ร้านหมูกระทะเราอยู่อยู่ คุณแม่ หมูกระทะพี่ว่าอีกนาน
หมูกระทะคือเยียวยาทุกอย่างอะทุกคนรอกินหมูกระทะมาก เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าตอนนี้ชาบูก็ด้วยชาบู
ร้านบุฟเฟ่ทั้งหลายอะไรที่เป็นกิจกรรมที่แบบว่านั่งหนึ่งถึงสองชั่วโมง นั่น ค่ะ

เพราะฉะนั้นไอ้กลุ่มแรกที่จะลุ้นเปิดก่อน
อย่างที่เขาบอกเป็นกลุ่มสีขาวเนี่ยที่เขาลุ้นเปิดก่อนก็คือตลาด
ก็คือเหมือนกับที่ทุกวันนี้เปิดอยู่สตรีทฟู้ดทั้งหลาย
ค่ะเพราะสตรีทฟู้ดส่วนใหญ่มันจะต้องซื้อกลับบ้านถูกต้องไหม
ใช่ก็จะแบบไม่ค่อยได้มีที่นั่งอะไรมากมาย
แล้วที่เปิดนี่คือให้นั่งได้เพราะตอนนี้อตกบองมาเช่

ใช่ เพราะฉะนั้นก็เปิดอันนี้คือเข้าก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง
คือได้นั่งแล้วแต่ว่าต้องไม่ใช่ติดแอร์เพื่อไม่ให้อากาศมันวนเวียน
แล้วก็สูดลมหายใจเดียวกันเข้าไป
เพราะฉะนั้นอันนี้แหละฮะเราก็สรุปหลักใหญ่ใจความมาทั้งหมดว่า
ที่เขาประกาศกันโดยได้ทำความเข้าใจกันโดยชั่วถึงว่า
เดี๋ยวเขาจะแบ่งกันยังไง สิบ สี่ สิบ สี่ครับทีละ สิบห้า สิบห้า สิบ สิบสี่ อ่า สิบสี่สิบ

สี่วันไอ้การผ่อนปลนเนี่ยก็จะทำทุกสิบสี่ สี่วัน

เมื่อกี้เราอธิบายให้ฟังว่าสี่ระยะมันคืออะไรบ้าง
และสิ่งที่รัฐบาลเขาต้องการที่สุดคือไม่ให้เกิดเหมือนรอบสอง
คโปร์เป็นประเทศที่น่าจะบริหารจัดการง่ายที่สุดถูกต้องไหมฮะ
ปรากฏมันไม่ได้อยู่ที่สิงคโปร์ไปอยู่ที่แรงงาน
แล้วณวันนี้ซิงคโปร์ยอดเป็นหมื่นอะ
ใหญ่ใจความของนายแพทย์ทวีสินโคศกสบคเนี่ยนะฮะ
เขาพูดเขาหยิบยกข้อมูลมาเลยเขาหยิบยกข้อมูลจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
อันนี้ที่เขาแบบพยายามจะสื่อสารให้กับคนไทยได้ฟังเนี่ยเกี่ยวกับการคาดการณ์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะฮะ
ถึงกรกฎาคมพฤษภามิถุนากรกฎา พฤษภาก็อีกสองวันแล้วนะ
ซึ่งคาดว่าน่าจะมีฝนตกด้วยช่วงนี้ถูกต้องไหมครับเขาคาดการณ์ไว้ค่อนข้างที่จะแบบว่า
คนไทยน่าฟังพอสมควรว่าทำไมมันจะต้องมีพรกรต่อเนี่ยนะครับเขาบอกเลยว่า
ภาคธุรกิจที่มีความเสี่ยงต่ำดำเนินกิจการได้ ซึ่งในกรณีนี้ต้องพบผู้ป่วย สี่สิบ
คือห้ามการเดินทางเข้าประเทศจำกัดการเคลื่อนย้ายภายในประเทศ
และคงมาตรการที่เราดำเนินการกันอยู่เนี่ยมาตรการที่ปิดสถานที่ต่างเนี่ย
ซึ่งในกรณีนี้อาจจะต้องพบผู้ป่วย สิบห้าถึงสามสิบ รายต่อวัน

มันยังสิบกว่าประมาณสิบกว่าแสดงว่าประเทศไทยเราทำได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ อะ
ในขณะเดียวกันสถานการณ์ควบคุมได้มีความเสี่ยงต่ำมีการระบาดอยู่ในวงจำกัดอย่างที่เราเรามีกันอยู่เนี่ยวง
แล้วก็ชะลอการเข้าประเทศเนี่ยเปิดให้ภาคธุรกิจเนี่ยที่มีความเสี่ยงต่ำที่เรากำลัง
ที่เรากำลังจะเปิดกันอยู่เนี่ยคุณเห็นไหม
ที่เรากำลังจะเปิดกันอยู่เนี่ยเขาบอกเลยว่าสี่สิบถึงเจ็ดสิบรายต่อวัน
สถานการณ์ถ้าสมมุติเราควบคุมไม่ได้มันควบคุมได้ยากมีการระบาดซ้ำอีก
คล้ายกับช่วงเหตุคิดไม่ออกคิดถึงช่วงสนามมวยได้ไหม

นามมวยที่เดียวมีคนติดเป็นร้อย
แล้วก็บอกว่าเปิดให้ธุรกิจเนี่ยเขาดำเนินการไปสถานบริการเปิดบริการไป
กรณีนี้เราเตรียมพบกับอะไรรู้ไหมฮะ
ถ้าเราเปิดหมดทุกอย่างเลยเปิดมวยเปิดผับบาร์เปิดร้านอาหารเปิดทุกอย่าง

ต่อวัน โอ้โห เท่าอเมริกาเลยนะ อะ นะ
งั้นมาดูที่หมอทวีสินวันนี้นะฮะโฆษกสบค
ก็แถลงการว่าวันนี้ยอดผู้ป่วยยืนยันก็เพิ่มเจ็ดราย
สะสมอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบแปด ราย กลับบ้านไปแล้ว สองพันหกร้อยห้าสิบสอง ราย
คือตอนนี้อยู่ในขั้นตอนรักษาคือนอนอยู่ที่เตียงบนเตียงที่รักษากันอยู่นะฮะ
คือสองสามสอง นะหักลบกันไปตอนนี้
แล้วผู้เสียชีวิตก็เพิ่มมาสองลายนะคะ
ตอนนี้สะสมเสียชีวิตอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ รายค่ะ
ผู้เสียชีวิตที่สะสมมาเนี่ยนะคะที่ที่บอกที่เขาเพิ่มมาเนี่ย
ก็คือรายที่ห้าสิบสามเนี่ยเป็นผู้ชายนะคะอายุห้าสิบสอง
ธุรกิจส่วนตัว มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยจากการไปสัมมนา
เริ่มมีไข้ตั้งแต่ สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด มารักษาที่โรงพยาบาล
ก็ตรวจหาเชื้อแล้วก็ยืนยันว่าเป็น
พอสามสิบก็มีอาการแย่ลงแล้วต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
พอถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดก็เสียชีวิตเสียชีวิตค่ะ
ด้วยอาการทางเดินหายใจล้มเหลวแล้วก็ไตวายเฉียบพลัน
นี่คือเป็นหญิงอายุหกสิบสามปี
เป็นเจ้าของร้านอาหารมีภาวะอ้วนและมีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วย
ใกล้ชิดเลยคือสามีและหลานสาวที่อยู่บ้านเดียวกัน
พอยี่สิบสี่ก็มีไข้วันที่หนึ่งก็
ผู้ป่วยก็อาการไม่ดีขึ้นก็ไปรับการรักษาที่ภูเก็ต
โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในภูเก็ตแพทย์ก็เก็บตัวอย่างตรวจหาเชื้อก็เป็น
โควิด สิบเก้า จริงๆ ต่อมาก็มีอาการแย่ลงแล้วก็เสียชีวิตในวันที่
เมษายนด้วยอาการทางเดินหายใจล้มเหลวแล้วก็ปอดติดเชื้อ
ทีนี้ผู้ป่วยรายใหม่ทั้งเจ็ดคนที่แจ้งไปนะครับว่าวันนี้เป็นหลักหน่วย
ก็เกิดขึ้นจากเป็นกลุ่มที่เขาสัมผัสกับผู้ที่ ป่วยอยู่ก่อนแล้วก็คือ
ติดเชื้อ ต่อเนื่องกันมานั่นแหละนะฮะห้ารายไปสถานที่ชุมชนหนึ่งรายและกลุ่มรอสอบสวน
เพิ่มเติมอีกสอบสวนโรคเนี่ยเพิ่มเติมอีกหนึ่งรายก็คือยังสูงสุดก็คือติดกันเอง
ไปติดกับคนที่ที่ป่วยอยู่ที่ป่วยอยู่เนี่ยนะคะยังเป็นอย่างนั้นอยู่รักษาหายกลับบ้าน

จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาตรงเขาบอกกลายเป็นแปลก
ไอ้ที่เด็กเห็นไหมเด็กเรามีภาพข่าวแชร์กันที่แบบว่า
เด็กมันนอนทรมานอยู่สามวันสี่วันแล้วมันฟื้นขึ้นมาเลย
เพราะเด็กมันไม่ค่อยมีไขมันมันลีนไงไขมันเขาน้อย
แต่ปรากฏว่าถ้าผู้ใหญ่เนี่ยสักสามสิบสี่สิบปุ๊บยิ่งไขมันเยอะ
เป็นไขมันตัวดีมั้งของเด็กไขมันผู้ใหญ่มันไขมันตัวเลว
ตัวที่พร้อมจะให้โลกมาสะสม
แล้วมันก็เกาะแล้วมันก็ทำลายร่างกายเราไป
ดังนั้นวันนี้เราก็ต้องดูแลตัวเองทุกอย่างนั่นแหละ

อันตรายนะคะคุณผู้ชมห้ามทำนะ
ปลาเริ่มตกกันตามกันเลยนะเดี๋ยวนี้เนาะ

ครีมที่มันเป็นครีมเหมือนแบบให้หน้ามันตึงอะเออ

มันอาทิตย์เดียวมันแอป เด็กได้เธอ

ในวิทยุคุณแม่ชอบไปฉีดกันนะเมื่อก่อนนะ

ก็ไว้ก่อนแล้วแต่หลังเริ่มฉีดตาเบี้ยวแล้ว

วันนี้นะคะทางสาธารณสุขเองก็ออกมาเตือนนะคะ
โดยแพทย์หญิงพันธิมลวิปุลากรอธิบดีกรมอนามัย
เปิดเผยถึงกระแสที่ตอนนี้เนี่ยคนหันมาสวมใส่เฟสชิล

แทนการใส่หน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้ากันแล้วนะคะ
โดยเขาบอกว่าการสวมใส่แค่กระจังหน้าหรือว่าเฟสชิล
เป็นการกระทำที่ไม่สมควร
มันไม่เพียงพอต่อการป้องกันโรคโควิด
เพราะว่าเฟสชิลเป็นเพียงอุปกรณ์เสริมของหน้ากากอนามัยเท่านั้นเองค่ะ
ไม่สามารถใช้ทดแทนกันได้
หากเจอเหตุไม่คาดคิดอย่างเช่น
มีคนไอใส่หรือว่าจามใส่หน้าเนี่ย
โดยเฉพาะบุคลากรทางสาธารณสุข

ก็คือเขาจะต้องเจอคนมากมาย

ทั้งนี้ต้องย้ำเลยว่าการใช้เฟสชิล
ต้องควบคู่กับหน้ากากอนามัย
อย่างที่แองจี้ทำแบบนี้ถึงจะถูกต้องนะคะ
หรือหน้ากากผ้า

ไม่เช่นนั้นก็เท่ากับว่าไม่ได้ป้องกันอะไรเลย
ซึ่งเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิดสิบเก้ามากกว่าเดิมด้วยซ้ำ
แต่จริงสังเกตถ้าใส่เฟสชิลอย่างเดียว

เป็นจุดเป็นดวงเลย

ไอ้ด้านข้างที่มันมันเหลือที่อยู่บางทีอะ

ต้องระวัง แสดงว่าเป็นพร้อมที่จะ รายการเราสรุปเราเราเรา

ใช่สิเพราะหน้ากากสำคัญกว่ากระจกไง

ตอนนี้เยอรมันก็บังคับให้ทุกคน

เขาบังคับแล้วช่วงอาทิตย์ที่แล้ว

เพราะว่าติดสูงมากแต่ว่าตายน้อยและรักษา

เยอรมันนะฮะแต่ติดสูงกันติดสูง
คือไม่หล่นไปจากท็อปไฟต์เลยเยอรมันอยู่กับเขาตลอด

มาใหม่คือเนเทอร์แลนด์มาติดเลย
นี่ไงถ้ามุติเราดูห้าอันดับแรกของโลกอเมริกา

อยู่เกาะเยอรมนีไม่เคยตกจากห้าเลยอะ
ทำไมมันติดกันเยอะจังว่าประเทศนี้
แล้วเป็นประเทศที่ลูกฉันอยู่ หนาวอยู่ใช่ป่ะตอนนี้
ร้อนแล้ว อุ่นแล้วอุ่นขึ้นอุ่นขึ้น ร้อน

นี่ที่อเมริกาแคลิฟอร์เนียเปิดหาด

ไปตากแดด ไม่กลัว ไม่ใส่หน้ากากด้วย
แล้วเขาบอกมีเจ้าหน้าที่มาให้แยกกันห่างกันหกฟุต
แป๊บนึงก็ไหลมารวมกันก็คนไปเที่ยวไง

เรื่องหนึ่งนะคะเป็นเรื่องดีวันที่เราจะได้
เห็นดาวศุกร์นะฮะปรากฏตัวสว่างที่

ที่สุดคือเวลาประมาณแปด สิบแปดนาฬิกาสามสิบนะ

ถ้าฟ้าใสไม่มีเมฆไม่มีหมอกเราจะเห็นตาเปล่าเลย
แล้วก็ถ้าหากสังเกตผ่านกล้องโทรทัศน์เขาเรียกอย่างนี้นะฮะ
ดาวศุกร์จะปรากฏเป็นเสี้ยวคล้ายดวงจันทร์ปัจจ้า
ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ลำดับที่สองถัดจากดาวพุธ
มีวงโคจรใกล้กับดวงอาทิตย์มากกว่าโลก

ก็คือตอนหัวค่ำจะอยู่ทางทิศตะวันตก
ตอนนั้นเราจะเรียกเขาว่าดาวประจำเมืองอยู่ในเพลงหลายเพลงเลย
ส่วนช่วงเช้ามืดอยู่ทางที่ตะวันออกเราจะเรียกว่าดาวประกายพฤกษ์
ดาวสุกจะปรากฏตัวช่วงสั้นก่อนดวงอาทิตย์จะขึ้น

คือเมื่อก่อนเขาจะเป็นจุดสังเกตนะว่า
ตอนนี้เราอยู่ทิศไหนคือดูดาวสุกนี่แหละ

เดี๋ยววันนี้ตอนจบจากข่าวเราจะเดินออกไป ข้างนอก ไปดูกัน
เราไปยืนมอง วันนี้มันครึ้มนะอาจจะไม่เห็น

เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาเล่าเรื่องค่าน้ำปลาปลา

แล้วก็ค่าไฟลดแล้วเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ

อยู่บ้านกันหนักใช้ทั้งไฟทั้งน้ำนะฮะตอนนี้การประปาเขาจะช่วย
เขาช่วย คุณนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการ
ใช่มทสองเขาบอกว่าสืบเนื่องจากการประชุมมอบนโยบายให้กับคณะกรรมการการประปานครหลวงชุดใหม่นะกปนเนี่ย
เมื่อวานนี้ก็เน้นย้ำภารกิจลดค่าใช้จ่าย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพิ่มการช่วยเหลือ สี่บวกหนึ่ง ก็ หนึ่ง คือใช้น้ำฟรี สิบ คิวแรกทุกครัวเรือน อืม
กิจการโรงแรมที่พักและที่พักอาศัยก็ทั้งนั้นเลยใช่ไหมของเราก็ถือว่าเป็นที่พักอาศัยใช่ไหมยกเว้น สี่นะคะยกเว้นการตัดน้ำนานหกเดือนตอนนี้ถ้ายังไม่มีตังค์
ใช้น้ำได้อยู่เพราะว่าหกเดือนยังไม่ตัดใช้ไปก่อน
และเพิ่มอีกหนึ่งมาตรการก็คือที่ว่าเป็นสี่บวกหนึ่งเนี่ยนะฮะ
คืนเงินประกันการใช้น้ำทุกราย ก็ซึ่งจะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน
ให้กับประชาชนผู้ใช้น้ำปรับปลาในเขตการรับผิดชอบของกปน.
ก็คือกรุงเทพนนทบุรีแล้วก็สมุทรปราการนี่ผู้คนอยู่หนาแน่นนะฮะ
นายนิพนธ์กล่าวอีกว่าทั้งนี้กปนได้ดำเนินการไปแล้วในสี่มาตรการก็คือ หนึ่ง
ยกเว้นการตัดน้ำประปาทั้งชั่วคราวและถาวรเราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมาตัด
งดการผูกลวดและงดการถอดมิเตอร์น้ำจนถึงเดือนถึงสิ้นเดือนพคนี้พฤษภาคมนี้นะฮะ
แล้วก็สองลดค่าน้ำปลาปลาลง สามเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้ที่ใช้น้ำทุกประเภทเป็นเวลา สาม เดือน สาม

สำหรับใบแจ้ข้างน้ำปลาปลาของเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎานะคะ
ส่วนข้อสามคือขยายการชำระค่าน้ำประปาสำหรับผู้ที่ใช้น้ำที่จดทะเบียนประกอบธุรกิจโรงแรม
กิจการให้เช่าที่พักอาศัยนะฮะคอนโดแฟลตหอพักไม่คิดค่าดอกเบี้ยและสามารถผ่อนชำระได้นานหกเดือน
สำหรับใบแจ้งคณะปลาของเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนนะคะ
ข้อสี่ก็คืนเงินการใช้การคืนเงินประกันการใช้น้ำให้กับผู้ใช้น้ำประเภทที่หนึ่งที่พักอาศัย
เราไปตรวจสอบและลงทะเบียนขอรับสิทธิ์อันนี้ได้นะฮะ
ผ่านช่องออนไลน์ของกปนก็ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปครับ
ก็ประกันไฟประกันไฟฟ้าเราคืนกันหมดตั้งแต่แรกแล้ว
ประกันไฟฟ้าประกันไฟจะเป็นหกเจ็ดพันนะ
น้ำเนี่ยไม่เยอะน้ำไม่ถึงไฟน้ำไม่เยอะหลักร้อย
ปกติเนี่ยอย่างของค่าไฟมันจะมีต่อชื่อ
กี่บ้านมีกี่บ้านกี่บ้านก็ได้คืนหมด
ขนาดของไฟฟ้าไม่ได้ไปของไง

ถ้าบ้านหนึ่งก็คือแค่มิเตอร์บ้านนั้นบ้านเดียว
แต่ไม่กล้าไปของอะเดี๋ยวกลัวมันขึ้นอีกไง พวกที่
มันขึ้นทีมันน่ากลัวนะค่าไฟจริง
อันนี้น้ำอันนี้น้ำไฟไฟยังไม่เกี่ยว

เออก็คือขอประกันค่าประกันมิเตอร์เหมือนกัน

ขึ้นจริงเพราะว่าเราอยู่มากขึ้นมันก็เลยขึ้น

อย่างฉันเนี่ยผู้ที่ใช้ไฟฟ้าชำระ

อย่างเดือนเมษาเนี่ยเราจ่ายไปหมดแล้ว
เราจ่ายไปกันหมดแล้วอ้าวแล้วไหนมาตรการรัฐที่เมื่อกี้วันนั้นคุณหนุ่มอธิบาย

มีฟรีมีทั้งทุกอย่างเนี่ยมันจะได้คืนเมื่อไหร่

เอาละคุณฟังนะครับตามที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ช่วยเหลือค่าไฟฟ้าให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยเนี่ย
ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อ
ไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้าหรือโควิดสิบเก้าเนี่ย
ตามมติคอรมอก็ให้ผู้ใช้ไฟฟ้าบางส่วนได้ชำระค่าไฟฟ้า
ในเดือนเมษายนไปแล้วอย่างพี่เนี่ยชำระไปแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ย
เขาก็แจ้งแนวทางการคืนเงินฮะให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านที่อยู่อาศัย
เอาอย่างแรกผู้ใช้ไฟฟ้านะครับจะคืนเงินโดยวิธีการหักค่าไฟฟ้า
ในงวดของเดือนกรกฎาคม พอนึกออกไหม
หมายถึงว่าจากที่พี่พูดว่าเมษา จะไปเริ่มอีกทีนึงที่พี่จะได้คืน คือ ก็คือก็คือ
กรกฎาคมเป็นค่าไฟฟ้าก็คือเป็นค่าไฟฟ้าของเดือนกรกฎาคม
ภามิถุนากรกฎาอีกสามเดือน
เนื่องจากผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยได้รับสิทธิ์นะฮะให้ใช้ไฟฟ้าอันนี้คือสำหรับฟรีถูกต้องไหม
ก็คือคนที่จ่ายเงินไปแล้วก็จะคืนโดยหักจากค่าไฟฟ้าประจำเดือนพฤษภาคม

ถูกต้องเดือนพฤษภาคมคือเดือนหน้าเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับหน่วยการไฟฟ้าการการใช้ไฟ
ตั้งแต่กุมภาหักหักให้ให้ที่ว่าจะใช้ฟรีอะไรเนี่ย

คือประเภทแรกอย่างฉันต้องจ่ายเงินแน่อยู่แล้ว

เราใช้เยอะเราจ่ายเราไม่ได้ยกเว้น
เพราะฉะนั้นคุณต้องไปดูเอาเองแล้วกันนะฮะ แม่ ใช่

เมื่อกี้พี่มดพูดเรื่องเรื่องบอกว่าเราเก็บไมค์ใช่ไหมเก็บไมค์
ตอนนี้ของการบินไทยเขามีไอ้นี่ด้วยนะคะ
ที่สะสมเวลาเราจะเดินทางอะพี่
เข้าไปปุ๊บมันจะเป็นแอปพลิเคชันชื่อว่า

ไม่เขาจะมีให้เราเลือกโลเคชั่นบ้านเราเลย

ถ้าเมื่อไหร่รถเมย์อยู่ในระแวกของโลเคชั่นบ้าน
โดยที่เราไม่ได้กระจายออกไปจากตรงนั้นมาก

ฉันเลิกเก็บ เขาลิงก์กับ Google Map เงี้ยเหรอ?
หนูไปโหลดขนมได้พอยต์เฉยเลย

พอเราเห็นเสร็จปุ๊บเราก็ไปโหลดแอปพลิเคชันนี้มา

ถือว่าเมื่อไหร่สถานการณ์ของการบินไทยของการบินไทย

นี่รถเมย์เธอยิงนกนัดเดียวเลยนะ
แล้วก็ได้ไมค์ด้วย เก็บไปเรื่อย

ใครจะไปรู้ว่าเราอาจจะมีไมค์

เพราะจริงเขาก็สนับสนุนให้คนแบบอยู่บ้าน

แล้วมันวิ่งเป็นเครื่องบินวิ่งรอบ

วันนี้ล่าสุดปารินาไกรคุบแหม่

สสพลังประชารัฐจังหวัดราชบุรี

นางโพสต์ข้อความทางเฟซบุ๊คส่วนตัว

แขวะอดีตนายกคนนู้นอดีตนายกคนนี้
แม่เอ๋ว่างวันนี้เอ๋ก็ว่างอีก
เอ๋ก็เลยมาตอบคำถามเกี่ยวกับกรณีข่าวเกาเหลาภายในพักพลังประชารัฐ
จนถึงขั้นเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนหัวหน้าพัก
รวมทั้งข่าวลือว่าโอเคล่ะรัฐบาลชุดนี้อาจจะต้องมีการปรับคอรมอ
กันเร็วนี้โดยระบุว่านะฮะการปรับคอรมอเกิดขึ้นทุกรัฐบาล
ไม่มีใครจะมานั่งสี่ปีถึงมีก็น้อย ก็มีนะเอ๋บางคนก็อยู่ครบนะเอ๋
เพราะเป็นเรื่องความสามารถในการทำงานเป็นเรื่องที่พลเอกประยุทธ์
แม่ เอ๋เอาใจเก่งจริงๆนะฮะเป็นเรื่องที่พลเอกประยุทธ์นะจะพิจารณาเอง
รู้เอ๋คนอื่นเขารู้นะกลุ่มก้อนกดดันกันไม่ได้อยู่แล้วเขาก็รู้
เอ๋เอ๋ไม่ต้องบอกมีแต่ข่าวนะก็น่าจะปรับบ้างหลังโควิดนั่น
เอ๋ไปรู้กับเขามาอีกนะฮะเพราะเป็นเรื่องปกติแต่ไม่ใช่ตอนนี้
เขาก็รู้ว่าใครปรับตอนนี้เขาก็โดนด่าเอ๋ไม่มีใครเขาปรับกันตอนนี้หรอกนะครับ
ตอนนี้คิดแต่เรื่องโควิดนั่นบอกว่านายกไม่มีเวลาเอาเวลาไปปรับคอรอมอไปปรับนู่น
ก็ไม่มีใครคิดเรื่องอื่นคิดแต่ว่าวันนี้จะไปพ้นนะวันนี้สสทั้งหลาย
เขาคิดกันว่าวันนี้จะไปผลยาที่ไหนจะไปแจกของที่ไหนกันดี
ไปดูในเฟซบุ๊คสอสอพลังประชาพักอื่นเขาก็ทำนะฮะ
สสพลังประชารัฐกันทุกคนสินะส่วนเรื่องเปลี่ยนหัวหน้าพรรค
เขาบอกมีกระแสว่าให้เปลี่ยนหัวหน้าพักก็ต้องมีการประชุมใหญ่
จึงจะทำได้ใครเป็นได้หมดสอสอทุกคนรับได้หมดไม่ใช่ประเด็น
ทุกวันนี้ผู้มีบารมีก็คือผู้มีบารมี
เพราะเป็นผู้ที่สอสอทั้งหมดรักหมดหัวใจนั่น
เอว่าเอได้กล่าวนะฮะเอได้กล่าวว่าไม่ใช่ประเด็น
ทุกวันนี้ผู้มีบารมีก็คือผู้ที่มีบารมี
เพราะเป็นผู้ที่สอสอทั้งพักรักหมดหัวใจ
เป็นผู้เดียวที่จะสามารถหยุดทุกเกาเหลาของผู้ใหญ่
และผู้น้อยในพักได้ตอนนี้ไม่มีอะไรมีแต่ข่าว
จริงบ้างไม่จริงบ้างนะคะพวกเรานางก็หมายถึงว่า
คนในพักของนางนะฮะ พลังประชารัฐพวกเรายังรักกันอยู่
แล้วหัวใจจากการทำงานสอสอของพักคือการทำงานให้ประชาชนเป็นหลัก
ครั้งที่เราเห็นเอ๋เอาอะไรไปแจกนะแองจี้วันนั้นไอ้เอ๋เอาอะไรไปแจก
มีไข่ไหมคะมีไข่ไก่ ไข่เนาะนะฮะ
วันนี้เขาบอกว่าพลเอกประวิทย์แน่นอนคนก็ถามอ้าวใครประธานยุทธศาสตร์
เอ๋บอกว่าโดยมีพลเอกประวิทย์เนี่ยประธานยุทธศักดิ์ที่น่ารักที่สุดในจักรวาล
มฉีดแอลกอฮอลล้างมือบ้างเห็นพี่เหมียวฉีดบ่อยเลย
บอกว่าโดยมีพลเอกประวิทย์ประธานยุทธศาสตร์ที่น่ารักที่สุดในจักรวาลเนี่ย
ดูแลควบคุมพักและก็สมาชิกพักอยู่
ส่วนตัวยังไม่เห็นมีดำริอะไรเพราะถ้ามีจะทำตามทุกอย่าง
แต่ไม่มีจริงอย่าไปเต้าหรือสร้างสถานการณ์ให้ผู้ใหญ่เข้าใจผิด
และมั่นใจว่าจะมีดำริผู้ใหญ่เขาต้องคุยกันก่อน

เพราะฉะนั้นวันนี้มีแต่ข่าวและคนกุข่าว
ฝากคนที่ชอบกุเข่าเอาสมองเนี่ยไปคิดเรื่องโควิดกันด้วยนะคะ
ถ้ารู้ว่าเป็นใครแม่จะสวดให้ไม่เหลือแบบไม่เว้นหน้าเลยนางว่า
เข้าใจ นั่นไง มันใช่เวลาไหมนางบอก
เอาเรื่องนี้ดีกว่าเขาบอกผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ
นายุทธศักดิ์สุพศรหรือว่าทางของทททเอง
คาดว่าหลังจากนี้อีกประมาณห้าเดือนค่ะ
ก็จะเริ่มฟื้นฟูเรื่องของการท่องเที่ยว

เพราะว่าเขาเห็นสัญญาณบวกเข้ามาสัญญาณบวกที่ว่าคืออะไรบ้าง
หนึ่งเลยคือเริ่มมีสายการบินในจีนเนี่ย
ติดต่อขอบินกลับเข้ามาในประเทศไทย
ในเดือนพฤษภาคมนี้แล้วนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าประเทศไทย
จะพร้อมรับนักท่องเที่ยวหรือเปล่า

ก็เดี๋ยวลองว่ากันว่าจะเป็นยังไงเกิดขึ้น
อีกเรื่องสำหรับผู้ประกอบการการท่องเที่ยวเองเนี่ย
ตอนนี้ต้องเร่งปรับตัว

แล้วก็สุขภาพของนักท่องเที่ยวเป็นสำคัญที่สุด

คือตอนนี้ตอนนี้แค่ในเมืองไทยเอง
อาจจะต้องฟื้นฟูช่วยกันเอง

วันเขาก็ไม่กักตัวเพื่อจะมาเที่ยวหรอก

ถ้าไม่คอก็ไม่ไหวนะ ยัง ใช่

Come back come back แล้วคุณฟรีจะ spoil ตอนจบวันนี้
เออดูละครดูละครเนื้อใน
วันนี้ตอนจบแล้วนะคะ คุณปรี

มาผัวจะเห็นหน้าเขาแล้วเขาบอกว่าเหมือนวุ้นเส้น
ผัวคิดว่าตัวเองเหมือนวุ้นเส้นสีตังพูดอย่างนี้
นางอายุห้าสิบแปดแล้วนะ
วันนั้นพี่สัมภาษณ์อยู่ใช่ไหม หนูดูอยู่ ใช่

นางอายุห้าสิบแปดแล้วนางก็บอกว่านางก็เชื่อ

เขาดูที่นี่รีรันมาตลอดนะ
ลุงมูไนท์ยังมีอยู่ตลอดทุกวันศุกร์นะฮะ
เขาก็ว่าอย่างนั้นปรากฏว่าตำนานส้มหยุด

ตำนานส้มหยุดของเน็ตไอดอลชื่อดังเนี่ยสีตังบัวทอง
เจ้าของวรีสะบัดต่อไม่รอแล้วนะเนี่ย
เรื่องส้มหยุดเด็กนางบอกว่านางเป็นลูกปีศาจ อืม
นางเป็นลูกเด็กนี่นางน่ารักนะตาแบ๊ว
นางเกิดวันแหลมตะลำพุกอะ

คิดดูว่าแหลมตะลุมพุกคนตายเยอะแค่ไหนอะ
นางเกิดวันนั้นแล้วนางก็หนีเข้ามาเกิดนางว่าอย่างนั้น
วันหนึ่งนางก็บอกนางก็โดนงูพันใช่ไหมใช่
งูพันงูสองหัวพันตัวนาง สีเหลืองสีดำเลยเนี่ย
ตัวหัวอันหนึ่งไปอยู่ตรงก้นนาง
อีกอันหนึ่งนางเล่นหัวมันอยู่นางว่าอย่างนั้น

แต่ส้มเนี่ยดันหลุดมือไป

มัน กิ้งกิ้งอยู่ พอสั่งหยุดมัน พอสั่งหยุดก็หยุด ดึงมัน ต้องกลิ้ง เออมันต้องกลิ้งหล่นนะแล้วมันกำลังจะหล่นน้ำอะ เออ

เราบอกว่าหยุด เดินไปดูมันหยุด

ตอนนี้คน cover เยอะ ไม่คนเรามันเครียดฉันว่า

จ้างคนเล่นกันเองเมื่อก่อนจ้างให้เล่นวันละห้าพัน

คุณปูปรายาสุดทนเจอคนส่งรูปลามก

ทำเอานางเอกสาวปูปายาถึงกับทนไม่ไหว

เขียนเข้ามาเป็นปีลามกมากทำให้อึดอัดมากค่ะ
มีคนเขียนจดหมายมาที่บ้าน พอได้แล้ว
ส่งรูปมาแบบนี้รับไม่ได้จริง
เบื่อที่จะบล็อกนะคะมันเยอะมาก
โดยหลังจากลงรูปไปแล้วก็ถูกอีกฝ่ายทักมาอีก
เพราะน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับป้องกันข้อความแบบนี้
อย่างเช่นคนพิการที่ติดอยู่กับบ้าน
ไม่อยากจะปิดการช่วยเหลือคนเพราะคนไม่กี่คน
ช่วงนี้ผู้ช่วยของปูยังแจกของ
ข้าวของของใช้นะคะแล้วก็นมเด็กเจลล้างมือ
ทุกอาทิตย์เราหาชุมชนที่ต้องการความช่วยเหลือจริง
และคนที่พิการหรือว่าเป็นเคสฉุกเฉิน
ผู้ช่วยคุณปูคือผู้จัดการป่ะ?
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
มันจะไปส่งที่นั่นอีกหรือเปล่าผู้หญิงหรือเปล่าล่ะ

ก็รูปลามกกับแม่ รูปลามกมาเลย เห็นไหมเขาเขา

ส่วนเรื่องน่ารักก็สายฟ้าพายุนะฮะ
เพราะแม่ชมนี่เขาเลี้ยงลูกได้มันจริง
เราก็จะตามดูล่าสุดเนี่ยแต่ละวันคุณผู้ชมเขาจะอัปเดตให้ดูนะฮะเขา
ชมก็จะแต่งตัวสวยทำอาหารปูเสือกิน แต่งตัวสวยมาก
เป็นคลิปภาพการเลี้ยงง่ายเหลือเกินแค่นี้นะนี่นี่
นี่มือที่เห็นที่ใส่แหวนเพชรนี่คือของชมพู่นะฮะ
ส่วนมือที่ถือซ่อมและช้อนนั่นคือสายฟ้ากับพายุ
เป็นนมจีนแล้วก็ เทซอสใส่แค่นี้
แล้วก็เดี๋ยวดูการกินของสายฟ้ากับพายุโดยเฉพาะพายุนี่คือ
ไอดอลของฉันเลยในการกินขนมจีน
เขาชอบกินขนมจีนนะเราเห็นคลิปเขาหลายที

เป็นชุดเป็นชุดผู้รักษาความปลอดภัยทั้งสายฟ้าทั้งพายุ
ทั้งคู่นะก็จะได้ขนมจีนคุกซอสคนละจาน

พายุกินเหรอโถ่เอ้ยท่านผู้ชมก็เห็นแล้วอยากกิน
มันย่างแย่งกันกินทุกวันเลยเนาะ อร่อย น่ารัก เนี่ย

สวนอังกฤษในบ้านนั้นคือสวนครัวทั้งนั้นเลยนะ

ต้นกะเพราต้นผักชีนี่
นี่คือชุดคนนี้คือสายฟ้า

พายุเขาจะกินแล้วเวียงไปทั่ว

คนไหนเหมือนแม่คนไหนเหมือน ตัวใหญ่กว่าพี่เยอะมากเลยตอนนี้

พายุเหมือนคุณพ่อ เหมือนเด๊ะเลยอะ
เขาแบ่งกันมาเหมือนพ่อกับแม่คนละคนจริง
ช่วงหน้าค่ะเราจะมาดูภาพในตำนาน

คืนนี้ดูละครนะคะเนื้อในตอนจบ
คนชอบถามว่าให้สปอยสุดท้ายจะจบเรื่องยังไง

เข็มเพชรครับพี่คริสหอวังใช่ไหมคะ
เหลือปลี จุดจบจุดจบจะเป็นยังไง

ถ้าบอกตอนนี้มันจบไงคุณผู้ชม

อีกหน่อยเดียว คนอยากรู้เข็มเพชรตายไหมคะ ไม่บอกสิอันนั้นอันนั้นเกินไป แต่แรงใช่ไหมจุดจบนางต้องไม่ดี อันนี้ spoil เหรอ ก็ต้องไปดู อาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดหรืออาจจะอย่างที่คุณคิดก็ได้ ลองดูค่ะวันนี้วันสุดท้าย
มาลุ้นไปด้วยกันนะจ๊ะ จ้ะโอเคถ้าวันนี้ก็มาดูละครตอนจบของเนื้อในเนี่ยนะฮะ อ้าวไม่มีเว
ลาแล้วเนาะ จะปิดด้วยภาพคุณหนุ่มไหม ปิดภาพคุณหนุ่มหน่อยอยากดู TikTok ของคุณหนุ่ม